คุณผู้ชมแต่เกษตรกรตัวจริงที่ทำสวนมะพร้าวในจังหวัดสุราธานีบอกว่า
ช่วงนี้ปวดหัวเดือดร้อนกันทั่วหน้า
เนื่องจากว่ามีหนอนกินใบระบาดอยู่ในสวนมะพร้าวตอนนี้โดนไปเป็นร้อยไร่แล้วจ้า
มี่
คุณผู้ชมดูดูนี่ภาพที่เห็นคือภาพของหนอนที่กินใบต้นมะพร้าวอะ
คุณดูดินี่หน้าตาของเจ้าหนอนนี่ตัวนี้เห็นไหม
นอนชนิดนี้จะคล้ายกับหนอนบุ้งนะคะคุณผู้ชมเออถ้าดูเผินอย่างนี้เหมือนบุ้งเหมือนกันนะ
ใช่ไหมภาษาถิ่นเขาจะเรียกว่าหนอนบุ้งเล็กนะคะตอนนี้ระบาดหนักมากจริง
เกษตรกรชาวสวนมะพร้าวเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าหนอนชนิดนี้ไม่เคยระบาดในพื้นที่มาก่อนเลยนะ
แต่ตั้งแต่ระบาดมาเนี่ยโอ้โหดูใบมะพร้าวเนี่ยถูกกัดกินก่อนจนแบบแดงแล้วก็แห้งไปหมดเลย
ทำให้อะไรคะผลผลิตมันลดลงไปกว่าร้อยละห้าสิบอะ
ครึ่งนึงคือพอต้นไม้ใบมันไม่สมบูรณ์เนี่ยผลมันก็จะไม่มีไงถูกไหม
ทำให้เกษตรกรเองก็ได้รับความเสียหายได้รับความเดือดร้อนหนักมาก
ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดสุราษฎร์นี่นะคะ
ก็ลงพื้นที่มาเลยเข้ามาตรวจสอบนะคะแล้วก็พบว่าหนอนที่ระบาดเนี่ย
ไม่ได้ระบาดบ่อยนักนะครั้งแรกพบการระบาดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่
ที่เกาะสมุยพศสองพันห้าร้อยสี่ตอนนั้นไง ผู้ใหญ่ลีตีกอง
ประชุมที่จังหวัดที่เกาะสมุยมันมีอะไรทำให้ถึงต้องติดใจ
ก็เพราะว่ามันมีหนอนมาระบาดไงนั่นแหละประมาณนี้แล้วก็พบว่ามาระบาดอีกครั้งเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่มีหกสิบสามเนี่ย หกสิบสามผู้ใหญ่ลีตี
มาระบาดในแถบประจวบและชุมพรแต่ก็ระบาดเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
ครั้งนี้ค่ะมาระบาดอยู่ที่ตำบลคลองน้อยนี่แหละเป็นการระบาดครั้งแรกที่นี่
แต่ทำเอาเสียหายไปเป็นร้อยไร่แล้วคุณดูดิโอ้น่าสงสารนะคือเบื้องต้นนะคะ
เขาได้ทำการเจาะลำต้นแล้วก็ให้สาร อิมาเมติกเบนโซเอตนะคะใส่เข้าไปในต้นมะพร้าวเลย
คือต้องบอกอย่างนี้ ว่าพ่นสารเข้าไปอย่างนี้นะคะ
มันจะช่วยลดการระบาดของหนอนด้วยซึ่งจากการดำเนินการควบคุมโรคตอนนี้
สามารถลดการระบาดได้แล้วประกอบกับว่าช่วงนี้มีฝนตกบ่อย
ฝนตกบ่อยทำให้มันชะล้างตัวหนอนออกไปได้หนอนก็ปลื้นหล่นไป
ประมาณนี้ก็คือคาดว่า จะช่วยลดการระบาดของหนอนลงได้หลังจากที่
ทาง ทางคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาเข้ามาดูแลในเรื่องของการพ่นสารต่างเข้าไปเนี่ยนะคะ
ยังไงก็หวังว่านะคะจะลดการระบาดของหนอนลงได้จนกลับมาเป็นปกติ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ชาวสวนเกษตรกรไม่ว่าจะปลูกมะพร้าวหรือชาวสวนอะไรต่าง
ช่วงนี้อาจจะมีปัญหานิดนึง ยุคนี้สมัยนี้นะโรคระบาดก็มีระบาดในสัตว์ก็มา
ระบาด สงสารไหมโดนผลกระทบกันทั่วหน้าเลย พืชด้วย จริง ใช่แล้ว